เขากำลังตามหากันอยู่นะถ้าท่านเป็นพลเมืองดี
ท่านก็รีบติดต่อผู้ที่เขาเป็นเจ้าของทรัพย์สินหน่อยก็แล้วกัน
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งคือคนไข้เนี่ยเขามา
แล้วถุงนี้เขาลืมเอาไว้ข้างในมีพวกกระเป๋าสตางค์

มีเงินมีบัตรมีโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะฮะ

แล้วชายหญิงคู่นี้เขามานั่งทานข้าวต่อ
ก็คือเมื่อกี้เขาหยิบแล้วเขาก็ใส่กระเป๋าเข้าไปเลย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาก็กลัวจะหาย
เดี๋ยวจะเอาไปแจ้งความต่อไปตามหาเจ้าของหรือว่าอะไรยังไงนะฮะเนี่ยฮะ
แล้วที่สำคัญก็คือผู้ที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยนะ
ท่านผู้ชมครับที่เขาไปขอกล้องวงจรปิดในศูนย์อาหาร
ของโรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่นเนี่ย
คือเขาก็ป่วยไข้หนักถึงขั้นแบบเป็นเกาแล้วต้องมาตัดขา
นะเนี่ยฮะ เขาก็บอกอย่าซ้ำเติมกันเลย
ใช่พอจะออกจากโรงพยาบาลมานั่งกินคงกินข้าวลืมเอาไว้

ก็เลยโพสต์บอกใครรู้จักบุคคลในภาพขอให้ติดต่อมาหน่อย
ลืมเอกสารและเงินไว้ในถุงเป็นของคนป่วยนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องการตัดขาเนื่องจากเป็นโรคเกาะ
แล้วก็ไปแวะกินข้าวกินอาหารที่ศูนย์อาหาร
กลับถึงบ้านลืมว่าเอ้าลืมถุงไว้ที่โต๊ะนึกขึ้นได้
ก็กลับมาจะหาถุงไม่เจอฮะไปขอดูกล้องวงจรปิด
ก็เจอตามภาพที่ท่านเห็นในถุงที่ถูกหยิบใส่กระเป๋าของผู้หญิงท่านนี้ไปเนี่ย
มีเงินสดหมื่นกว่าบาทมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง ค่ะ
ก็เลยฝากบอกชายหญิงสองท่านนี้นะครับยังไงติดต่อสพเมืองขอนแก่นหน่อย
เขาก็เอาหลักฐานเนี่ยไป แจ้งความเอาไว้แล้วนะลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะครับ
เผื่อท่านเป็นพลเมืองดีใช่ไหมเก็บไว้ได้แล้วก็แม่ยังไม่รู้จะแจ้งใคร
ไม่รู้จะติดต่อใครตอนนี้เจ้าของเขาอยากจะได้คืนยังไงก็ติดต่อเขาหน่อยกันแล้วกัน
จะได้เอาไปคืนอย่างถูกต้องนะคะ